ซึ่งวงจรปิดสามารถจับภาพสองคนร้าย
ที่เอาระเบิดมาโยนใส่บ้านของไต้กงเรือ
ที่บ้านเกาะจากตำบลบ่อน้ำร้อนที่จังหวัดตรังตอนย่ำรุ่งนะครับ
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ภาพจับได้สองคนมาด้วยกันขี่รถจักรยานยนต์กันมา
นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
กล้องวงจรปิดภายในบ้านของนางรัตวราเย็นซ้อนหรือว่าครูเอี่ยง
ข้าราชการครูอายุห้าสิบสองปี
ก็จับภาพขณะที่คนร้ายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบสียี่ห้อและแผ่นป้ายทะเบียน
นั่งซ้อนท้ายขี่มาจอดปากทางหน้าบ้าน
โดยคนร้ายก็มีการคาดไฟฉายไว้ที่ศีรษะนะครับ
ก็เป็นไฟฉายที่เอาไว้ส่องไปกรีดยาง
ส่วนคนซ้อนท้ายสวมหมวกก่อนที่จะเดินลงมาอย่างใจเย็น
อดสลักระเบิดแล้วก็โยนใส่หน้าบ้านทันที
ก่อนจะรีบบึงรถขับออกไป
มีสุนัขสองตัววิ่งไล่ตามแต่ไม่ทันนะครับ
และกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรังนะครับเข้าตรวจสอบ
ก็พบชาวบ้านนับร้อยคนกำลังยืนมุงดูอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังดังกล่าว
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกกั้นออกห่างเพื่อตรวจหาหลักฐาน
พบความเสียหายหลายจุดนะครับ
กระจกแตกกระจัดกระจายแล้วก็หลอดไฟแตกเกลือเลย

รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านก็ได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับ
หลังคาฝ้าเพดานแตกร้าว
ส่วนภายในบ้านมีร่องรอยของสะเก็ดระเบิด
เข้าไปถึงหน้าประตูห้องนอนหลายจุด
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
สอบถามนางรัตวราก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็นอนอยู่ในบ้านคนนอนอยู่ในบ้านทั้งหมดมีห้าคน
คือตัวสามีก็คือนายสุชาติเย็นซ้อน
หรือว่าใต้ขาวทำอาชีพเป็นไต้กงเรือ
พร้อมกับลูกสาวนะครับนอนอยู่ในห้อง
เรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่รู้สาเหตุ
ไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครมาก่อน
แต่ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุครั้งนี้

ซึ่งเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะไม่ใช่บ้านของเธอ

ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ยิงใส่เข้ามาประมาณ แปดถึงสิบ นัดนะครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันได้หรือไม่
อาจทำให้คนร้ายลงมือผิดเป้าหมายหรือเปล่า

เชิญตัวไต้กงเรือก็คือตัวสามีของเธอ
รวมถึงลูกชายไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าปฏิหารครั้งที่ปฏิหารที่ทำให้แคล้วคลาดมาได้เนี่ย

ทางเจ้าของบ้านเชื่อแบบนี้คุณ
เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ทวด
ที่เธอแล้วก็ครอบครัวเคารพนับถือวางอยู่หน้ารถเก๋ง
แล้วก็เรื่องนี้ฝากให้ตำรวจนะครับช่วยเร่งหาความกระจ่างถึงสาเหตุ
แล้วก็จับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุโดยเร็วที่สุดนะครับ

เพราะรู้สึกเสียขวัญและไม่มีความปลอดภัยในชีวิต
คือตอนนี้ตำรวจนะครับก็คาดสาเหตุเบื้องต้น
คาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
ของคนในครอบครัวหรือเปล่า
หรือว่าอีกประเด็นก็คือเรื่องของการปาระเบิดผิดบ้านหรือเปล่า

เชื่อมโยงกับเหตุกราดยิงใส่บ้านของเพื่อนบ้านอีกนะครับ